แล้วก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกัน

ทุ่มถึงตีสี่แล้วปรากฏถูกผู้ว่าจ้างรุมโทรม
เหตุการณ์เกิดขึ้นผ่านมาห้าเดือนแล้ว

ตำรวจยังพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมความ
บอกหลักฐานไม่เพียงพอนะคะ

ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธออายุยี่สิบเจ็ดปี

บอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
มีลูกค้าเป็นผู้ชายสองคนนะคะ

คลองเตยวันที่สิบสามสิงหาคม

ถูกทั้งสองคนรุมโทรมในห้องน้ำค่ะ
แจ้งความไว้ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้ว

ตำรวจอ้างสารพัดให้เธอยอมความ

ถุงยางอนามัยที่พบในที่เกิดเหตุ

ลงความเห็นเป็นร่องรอยการร่วมเพศ
ที่เกิดขึ้นก่อนถูกว่าจ้างไปอีก

เลยอยากมาเร่งรัดคดีเพื่อความเป็นธรรม
ทีนี้ประเด็นตอนช่วงเกิดเรื่องใหม่

มีตำรวจพยายามหวานล้อมให้เธอยอมความ

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำอาชีพนี้ตั้งแต่แรกนะ

แล้วก็ทำงานกลางคืนกับแฟนที่สถานบันเทิง

เรื่องนี้ทนายความบอกว่ามีหลักฐานที่เป็นข้อความแชทไลน์นะคะ

ส่งหาแฟนให้พาตัวออกจากพื้นที่เกิดเหตุ

จากเพื่อนของผู้ต้องหาที่จะปิดปากให้เรื่องเงียบด้วย
แต่ว่าตัวเธอเองไม่รับและโอนเงินคืน

ถ้าเป็นแบบนี้ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อันนี้ต้องฝากตำรวจด้วยเหมือนกันนะคะว่า